คุณผู้ชมครับพูดถึงอุบัติเหตุบนท้องถนน
ถ้าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากรถทัวร์โดยสาร

มีความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ
มีอันตรายมากกว่ารถทัวร์โดยสารชั้นเดียวเยอะนะครับ

เนื่องจากมีจำนวนที่นั่งผู้โดยสารนั้นมากกว่านะครับ

จะออกกฎระเบียบในการควบคุมมาตรฐาน

จำนวนผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเกิดขึ้นเยอะ

เริ่มหันมาใช้รถทัวร์โดยสารชั้นเดียว
แต่ว่ามีความยาวเพิ่มมากขึ้น
สามารถบรรจุที่นั่งผู้โดยสารได้เพิ่มมากขึ้น

ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
รถโดยสารสาธารณะทั้งสองคันนี้
หากมองผ่านหน้ารถคงจะเห็นชัดเจนว่า
แตกต่างกันในด้านความสูงของรถ

มีความยาวมากกว่ารถสองชั้นถึงสามเมตร

นำมาใช้ตั้งแต่สองปีที่ผ่านมา
เพื่อทดแทนรถโดยสารสองชั้นรุ่นเดิม
ที่มีความสูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้
ความยาวของรถคันนี้ทำให้ถูกเรียกว่า

ทำให้สามารถบรรจุผู้โดยสารได้ไม่แตกต่างจากรถทัวร์สองชั้น
คือสามารถรองรับได้สูงสุดถึง ห้าสิบห้า ที่นั่ง
และมีสิ่งอำนวยความสะดวกในรถที่ครบครัน
รวมทั้งเก้าอี้โดยสารที่มีขนาดใหญ่กว่า
สาเหตุสำคัญที่กรมการขนส่งทางบกต้องออกกฎกระทรวง

ปรับลดความสูงของรถโดยสารสองชั้นให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล

จากเดิมที่กำหนดไว้ไม่เกิน สี่ เมตร สามสิบ เซนติเมตร
มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้า
เพราะต้องการเพิ่มประสิทธิภาพด้านความปลอดภัยสำหรับรถโดยสารทุกคัน
และลดปัจจัยการเสี่ยงอุบัติเหตุ
ทำไมรถที่มีความสูงเกิน สี่ เมตร จึงไม่ควรนำมาใช้
หรือถ้าหากจะนำมาใช้จะต้องผ่านการทดสอบการทรงตัวไม่น้อยกว่า สามสิบ องศา
ผลการศึกษาของศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทยสำรวจพบว่า
รถโดยสารสองชั้นมีความเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุและอัตราเสียชีวิตสูงกว่ารถโดยสารชั้นเดียวถึงหกเท่า
เมื่อเทียบกับอัตราการเกิดอุบัติเหตุรถโดยสารที่จดทะเบียนชนิดเดียวกัน
เพราะความสูงของรถสองชั้นที่เฉลี่ยอยู่ที่ สี่ เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร ถึง สี่ เมตร สามสิบ เซนติเมตร
ฐานล้อ สอง เมตร สี่สิบ เซนติเมตร เมื่อนำมาคำนวณเสถียรภาพการทรงตัวของรถ โอกาสในการพลิกคว่ำมีค่อนข้างสูง
โดยเฉพาะในทางลงเขา หากผู้ขับขี่ไม่มีความชำนาญในด้านเส้นทาง ใช้ความเร็วไม่เหมาะสมกับสภาพถนน ก็ยิ่งมีโอกาสที่จะเกิดความเสี่ยงได้มากขึ้นอีก
จากสถิติอุบัติเหตุรถทัวร์และรถโดยสารสองชั้น ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของกรมการขนส่งทางบก
พบว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากรถโดยสารสองชั้น เฉลี่ยปีละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ครั้ง หรือเฉลี่ยเดือนละ ห้า ครั้ง
ขณะที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน เกิดอุบัติเหตุ ยี่สิบห้า ครั้ง มีผู้บาดเจ็บ สี่ร้อยเก้าสิบสาม ราย เสียชีวิต สิบแปด ราย
นอกจากนี้ทางกรมยังเพิ่มความปลอดภัย ด้วยการบังคับให้รถโดยสารและรถบรรทุกทุกคัน ติดตั้งอุปกรณ์หรือแผ่นสะท้อนแสง เพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็นในช่วงเวลากลางคืน
และกำหนดมาตรฐานวัสดุสำหรับติดตั้งในรถโดยสาร เพื่อลดการเกิดเพลิงลุกไหม้เมื่อเกิดอุบัติเหตุ